ไปดูอีกหนึ่งตัวดีกว่าหมาพันธุ์ไซบีเรียนโอ้โหตัวนี้บอกว่าก็อยากจะให้มนุษย์ช่วยด้วยเหมือนกันครับค่ะ
ขอดูอีกทีมันเป็นอะไรคุณเล่า

ขออนุญาตขำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่า จริง
จะสงสารหรือขำดีไม่รู้จะช่วยตอนไหน
คือประตูอัตโนมัติแล้วมันหนีบจมูกพอดี
แล้วทำไมมันไปยื่นจมูกให้ประตูหนีบล่ะคุณ

ถ้าหมาอื่นหมาไทยทั่วไป

บีเรียนมันจะร้องแบบ อ่าเห็นไหม มันร้อง

โอ้แต่อย่างนี้หลายคนบอกว่าเอ้าเจอแบบนี้เข้าไป
มันคงจะเข็ดจะหลาบจะจำกันแล้วมั้

ไม่ไม่จริงถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นหมาพันไซเบีย
แล้วก็โอ้โหมันพร้อมจะทำอีกผิดซ้ำผิดซากได้เสมอ

แล้วก็ขอขอบคุณคลิปสนุกนี้ด้วยจากติ๊กต๊อก
ที่ใช้ชื่อว่า Dog and Cat เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า ครับ